นอกจากภาพงูที่เห็นแล้ว เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินก็คือเสียงของการสวดมนต์ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่วัดป่านันทบุรีอำเภอเมืองน่าน
ซึ่งเป็นวัดธรรมยุติกนิกายสายลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ได้มีการเจริญพุทธมนต์อยู่ แต่พอสวดถึงบทรัตนสูตรเท่านั้นแหละ
จู่งูจงอางสีขาวขนาดใหญ่และมีความยาวมากตัวนี้
ก็เลื้อยขึ้นมาบนสาลาค่ะ
แต่งูตัวนี้ไม่มีท่าทีดุร้ายแต่อย่างใดนิ่งสงบมีเพียงประงกหัวไปมาบ้าง
ทำให้ทายกทายิกาคาดเดากันไปต่างนานา
บางก็สันนิษฐานกันว่าพญานาคได้เข้ามาร่วมพิธีสวดรัตนสูตรดังกล่าวด้วย
ซึ่งก่อนการสวดมนต์บทนี้จะจบลงงูจงอางเผือกตัวนี้ก็เลื้อยหายไปอย่างเงียบๆ
ต่อกันที่อันดับที่สี่กับความสวยงามของนางพญาควายเผือก
สำหรับควายตัวนี้มีลักษณะแปลกไม่เหมือนควายที่ไหนค่ะ
นั่นก็คือมีเขายาวกว่าสองเมตรและงอลงข้างล่าง
คุณพี่ภัยบูลคำทาเจ้าของควายเล่าว่าญาติของตนได้ถ่ายชีวิตควายมา
แต่ไม่มีที่เลี้ยงจึงได้นำมาฝากให้ตนเลี้ยง
โดยกำชับว่าห้ามฆ่าหรือขายต่อโดยเด็ดขาด
ซึ่งคุณพี่ภัยบูลก็ได้นำมาเลี้ยงโดยตั้งชื่อว่าเจ้าเผือก
เลี้ยงรวมกับควายที่เลี้ยงไว้ที่บ้านอีกนับสิบตัว
แต่ต่อมาได้ขายควายตัวอื่นไปหมด
เหลือเพียงตัวเดียวก็คือเจ้าเผือกควายเพศเมียที่มีเขายาวงอลงข้างล่างตัวนี้นี่แหละค่ะ
เนื่องจากความแปลกที่ไม่เหมือนควายตัวอื่นจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นนางพญาควาย
และในสมัยโบราณเชื่อกันว่าใครขายพญาควายหรือฆ่ามัน
จะทำให้เจ็บป่วยหรือสูญเสียอะไรบางอย่างไปด้วย
แต่ถ้าเลี้ยงไว้จะพบกับความสุขความเจริญรุ่งเรืองและมีโชคลาภค่ะ
ไปกันต่อไม่รอแล้วนะที่อันดับที่สามกับ
อึงอ่างเผือกที่มาพร้อมกันถึงสองตัว
ที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
พบอึ่งโกกเผือกเพศผู้และเพศเมีย
คุณยายเหรียญขันทองเล่าว่าหลานของตนได้ออกจับอึ่งในบริเวณป่าในหมู่บ้าน
และอยู่สายตาก็ดันไปเจอกับอึ่งโกกเผือกสองตัว
ที่กำลังออกมาเล่นน้ำฝนหลานเห็นว่าแปลกดี
จึงได้จับมาเลี้ยงไว้ที่บ้านค่ะ
โดยอึงโกเพศผู้ลักษณะสีเข้มกว่าและออกสีเหลืองทอง
ส่วนอึงโกกเพศเมียมีลักษณะสีเผือกสวยงาม
งานนี้ตกตะลึงไปทั่วทั้งหมู่บ้านสิคุณผู้ชม
เพราะไม่ได้พบเจอกันได้ง่าย
คุณยายเหรียญก็เชื่อว่าอึ่งโกกสองตัวนี้น่าจะมาให้โชคลาภอย่างแน่นอน
มาถึงอันดับที่สองกันแล้วกับปลาเก๋าเผือก
บอกได้เลยว่าใครไม่เก๋าแต่ปลาเก๋านะคะ คุณอับดุลกาชะสามาดี ชาวตำบลตันหยงโป จังหวัด
สตูนเล่าว่าได้ไปเก็บไส้ปลาเก๋าที่วางใกล้กับสันหลังมังกร
ซึ่งเป็นจุดที่มีปลาเก๋าชุกชุม
สำหรับไซปลาเก่านั้นจะนำไปวางไว้ ห้าถึงเจ็ด วัน

แต่ครั้งนี้ต้องตะลึง
เพราะไส้ปลาเก๋าที่วางไว้ดันมีปลาเก๋าเผือกติดมา

เพราะยังไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร
เพราะปกติปลาเก๋าจะมีสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม

แต่สำหรับปลาเก๋าตัวนี้เป็นสีขาวทั้งตัว
ยิ่งถ้ามองไกลแทบจะไม่เห็นเกล็ดเลยล่ะค่ะ
อับดุลกาช้าบอกว่าเพิ่งเคยเห็นปลาเก๋าเผือกเป็นครั้งแรก
ขนาดเพื่อนบ้านที่ทำประมงอยู่ในทะเลมากว่าสี่สิบปี
ก็ยังไม่เคยเห็นปลาเก๋าเผือกแบบนี้มาก่อน
และจะเลี้ยงปลาเก๋าเผือกตัวนี้เอาไว้ให้เด็กๆในหมู่บ้านได้ดู
และสุดท้ายกับอันดับที่หนึ่งกับนกกรงหัวจุกเผือก
พาคุณผู้ชมมากันที่อำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฟาร์มแห่งนี้มีนกกรงหัวจุกหรือนกประหลอดหัวโขนเผือกตัวแรก
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
และอาจจะเป็นนกกรงหัวจุกเผือกตัวแรกตัวเดียวของประเทศไทยอีกด้วย
คุณพี่สุภกิจมากช่วยเจ้าของฟาร์มเล่าว่านกกรงหัวจุกสีเผือกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าเมษา
จากนกกรงหัวจุกสายพันธุ์อินโด นกกรงดอกแตง และนกกรงหน้านวลผสมสามสายพันธุ์เข้าด้วยกันเลยนะเนี่ย
นอกจากมันจะเป็นนกกรงหัวจุกเผือกที่หล่อเหลาเอาการแล้ว
เจ้าเมษายังมีเสียงที่ภัยเลาะเพราะพริ้งอีกด้วย
ถ้าไม่เชื่อไปฟังกันหน่อย
เป็นยังไงล่ะคะเพราะใช่ไหมล่ะ
และด้วยความที่เป็นที่สุดหนึ่งเดียวของมัน
ทำให้ตอนนี้มีคนมาให้ราคาค่าตัวมันแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
แต่พี่สุภกิจเขาไม่ขายนะ

สำหรับฟาร์มแห่งนี้เขาได้ขออนุญาตเพาะพันธุ์สัตว์สงวน
หรือสัตว์ป่าคุ้มครองถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะคุณผู้ชม
และนี่ก็คือห้าอันดับสัตว์เผือกสุดแปลกที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
ถือเป็นสีสันความหายากที่เราไม่ได้เจอกันบ่อยค่ะ
และในประเทศไทยเราก็ยังมีสัตว์สีเผือกแบบนี้อีกมากมายเลย
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะเคยเจอสัตว์สีแปลกแบบนี้บ้างหรือเปล่า
โอ้โหแปลกจริง
แปลกจริงสัตว์เผือกสุดแปลกมีใครเคยเห็นสัตว์เผือกที่เป็นชนิดอื่นๆอีกไหม

เออจิ้งจกบางทีก็เป็นสีเผือกสีขาว

เออแต่บางทีนะ เห็นสัตว์ที่เป็นสีเผือก ขาวๆว่าแปลก ค่ะ เออ

เอ้าเผือกเป็นสีเหลืองทอง

ตามไม่ทันตามไม่ทันนั่งขำคนเดียว
ดูขำไปแล้วเผือกทอดเป็นไงเป็นไง
เผือกทอดเข้าไปขำตัวงอเลย
แล้วแต่แล้วแต่คุณข้ามไป